ตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้เรื่องของเสียแป้งนาโนตเนี่ย
โอ้โหมันมีความตื่นเต้นเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่าพบหลักฐานใหม่
ที่คาดว่าน่าจะได้ตัวเสียแป้งเร็วนี้

เขาบอกไปตรวจเจอพวกคลื่นความร้อนอะไรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช้เฮลิคอปเตอร์บินแล้วก็ตรวจจับสัญญาณคลื่นความร้อนได้

แต่ถ้านับในเวลาที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
พื้นที่รอยต่อตรังพัทธลุงสตูนสงขาเนี่ย

เขาบอกนี่คือรอยเท้าของเสียแป้งนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งข้อสังเกตว่าไม่ได้ใส่รองเท้า
ใครจะเข้ามาในป่าแบบไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วเดินแบบนี้
เขาบอกมันเหมือนกับใส่รองเท้าข้างนึงไม่ใส่ข้างหนึ่งใช่ไง
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาปิดพื้นที่อยู่

แล้วเนี่ยเขาบอกเหมือนเป็นรอยเท้าใหม่เพิ่งเกิดใหม่
อ่าแต่แถวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบอ่าดินปนทราย

เอาเป็นว่านี่ฮะภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เขาบอกนี่คือรอยเท้าของเสียแป้ง

รอยเท้านี้นะฮะเจ้าหน้าที่ชุดรัฐระเวนเนี่ยที่ค้นหาเสียแป้งเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่านี่คือรอยเท้าของเสียแป้งนาโนตแน่
นายชาวลิศทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปี
นักโทษชายในคดีอุชกันที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

เปิดที่แรกเลยนะฮะรอยเท้าเสียแป้ง
จุดที่เจอตรงนี้เป็นพื้นทรายนะครับอยู่ริมลำทานของน้ำตกท่าช้าง
ซึ่งอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ในพื้นที่อำเภอตำบลตะโหมด
อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
ตอนที่ปะทะเนี่ยอยู่ที่บ้านตระในพื้นที่อำเภอประเหลียนจังหวัดตรัง
ริมลำทานของน้ำตกท่าช้างพื้นที่ตำบลตะโหมด
อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องอ่า
เพราะว่าเจอรอยเท้าแบบเป็นรอยเท้าใหม่ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านการโดนฝนนะฮะ อืม
เพราะว่าฝนตกบ่อยในพื้นที่เนี่ยถ้าเกิดมีฝนตกลงมาแล้วนานเนี่ยป่านี้หายไปแล้ว
ค่ะโอ้โหถ้าเจอรอยเท้าใหม่ๆแบบนี้ก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นหรือเปล่า
ถ้าเป็นเสียแป้งจริงนะ เออนี่เห็นไหม เออถ้าโดนฝนมันต้องมันต้องหายไปแล้วนะ ล้างไปค่ะ
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ารอยเท้านี้คนที่มามาเดินมาย่ำเอาไว้เนี่ย
น่าจะไม่เกินสี่ถึงห้าชั่วโมงนะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่มาเจอนะครับ
น่าจะเดินผ่านช่วงเช้าวันนี้ฮะนี่วันนี้เจ้าหน้าที่มาเจอช่วงเที่ยงนะครับ
เห็นไหมอาจจะใส่รองเท้าหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่ใส่
แต่รอยเท้าจะเท่ากันทั้งสองข้าง
ใช่ซ้ายมือจะเป็นนิ้วใช่ไหมขวามือเป็นรองเท้านะครับ
คือรอยเท้าเนี่ยมันมันมีหลายรอยเท้าแต่มันเท่ากันนะฮะ
ใส่รองเท้าหนึ่งไม่ใส่รองเท้าหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านเขาสั่งห้ามขึ้นอยู่แล้วแถวนี้
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากที่จะเป็นรอยเท้าของชาวบ้านที่มาหาของป่า
นอกจากจะแอบขึ้นมา เจ้าหน้าที่ทุกคนใส่รองเท้าหมดนะฮะ
ในการลัดตระเวนตามหาเสียแป้งไม่มีใครเดินเท้าเปล่าแน่นอน
เพราะฉะนั้นเจ้าที่เชื่อว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
นี่คือรอยเท้าของเสียแป้งเป็นรอยเท้าที่เดินลงนะฮะ
เดินลงมาจากบริเวณบนเขานะครับแล้วเดินมาหยุดที่แอ่งน้ำของน้ำตกท่าช้าง
คุณผู้ชมครับทางด้านตำรวจภูทรภาคเก้านะครับ
ขึ้นมาตระเวนบริเวณบนน้ำตกท่าช้างนะครับ
พบว่าบริเวณทรายด้านล่างคุณผู้ชมครับมีรอยเท้า
ซึ่งเป็นรอยเท้าแบบคนที่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือแบบไม่ใส่รองเท้านะครับคือเดินตีนเปล่าหนึ่งข้างครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนขยับไปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรอยที่มีใส่รองเท้าหนึ่งข้างนะครับ
ถ้าอนุมานได้ก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าคนที่เดินมาคุณผู้ชมครับ
คาดว่าใส่รองเท้าหนึ่งข้างแล้วก็อีกหนึ่งข้างก็คือรอยนี้ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ
อยู่ที่บริเวณทรายตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็กำลังมีการลาดตระเวนเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อที่จะดูรอยเท้าบริเวณด้านบนของน้ำตกท่าช้างนะครับ
ซึ่งจากบริเวณน้ำตกท่าช้างจนถึงจุดที่พบรอยเท้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ห่างเพียงแค่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ
แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้อย่างที่เมื่อคืนนะครับตอนตีสามเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้เฮลิคอปเตอร์ตรวจพบคลื่นความร้อนบริเวณน้ำตกท่าช้างด้วย
และจุดนี้เองนะครับก็เป็นจุดที่มีการพบซองขนมทั้งหมดสี่ซองด้วยครับ
เมื่อคืนเพิ่งเอาฮอบินผ่านแล้วตรวจพบจุดความร้อนแถวนี้นะ
แถวน้ำตกท่าช้างแล้วก็เจอซองขนมแล้วก็เจอรอยเท้าในบริเวณใกล้เคียงกันหมดเลยแถวน้ำตกท่าช้าง
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนี่ฮะเอาอาวุธประจำกายออกมาก่อน คุณแซคนัทวินและทีมข่าวของเราก็ขออนุญาต ตามภารกิจขึ้นไปนะคือขึ้นมาตั้งแต่ตีนเขาอะฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกนี่ไปด้วยกันต่อแต่ว่าต้องเงียบที่สุดเลยนะด้านบนเนี่ยมีขนำของชาวบ้านอยู่เสียแป้งอาจจะ ไปกบดานไปแอบอยู่บนนั้นก็ได้
ก็เลยเดินตามรอยของรอยเท้าเนี่ยเพื่อจะขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พบว่ามีคล้ายๆกับบ้านแล้วก็ขนำแล้วก็มีรอยเท้าเนี่ยเดินขึ้นไปนะครับ
นี่มีขนำอยู่แบบนี้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากรอยเท้าแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นชุดของตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ
ตั้งแถวเข้าไปสำรวจนะฮะตามยุทธวิธี ค่อยๆขยับเข้าไป ให้เงียบที่สุด
เพื่อจะเตรียมพร้อมด้วยเผื่อมีการปะทะออกมานะฮะ
ปรากฏว่าพอไปถึงตัวขนำแล้วก็ได้สำรวจเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ
ชาวบ้านเจ้าของขนำก็ไม่เจอนะฮะเสียแป้งนี่ก็ไม่เห็นนะฮะ
แต่รอยเท้าเนี่ย มันเดินขึ้นมาที่บริเวณเนินเขาแล้วก็ตรงที่ขนำด้วยไง

เจ้าหน้าที่ก็สำรวจอยู่สิบห้านาทีนะฮะพอแน่ใจว่าไม่มีใครแน่เนี่ย
ไม่พบเสียแป้งด้วยเนี่ย ก็ก็ลงมานี่ครับ มันอยู่ที่ว่ามันคือรอยเท้าใครไงใช่ไหม
หรืออาจจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็นเสียแป้งจริง
แต่มันแปลกมากไงคะมันเป็นรอยที่ไม่ใส่รองเท้าด้วยอะ
แล้วเหมือนมีรองเท้าแค่ข้างเดียวชาวบ้านเขาจะเดินเท้าเปล่าอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวตามกันต่อถุงขนมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวตามต่อเพราะเดี๋ยวมีเรื่องเรื่องตรวจจับคลื่นความร้อน
แล้วก็เรื่องของถุงขนมเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ